เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับกิจกรรมรับน้องซึ่งสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับโดยปีนี้มีนักกีฬารุ่นใหม่ที่มาทำกิจกรรมถึงแปดคนครับ ต้องรอถึงสองปีถึงจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกสนานแบบนี้สำหรับกิจกรรมรับน้องใหม่ของนักกีฬาวอลเลย์บอล
ว่าจะเป็นอายุมากหรือน้อย แต่หากเป็นซีเกมครั้งแรก บอกได้คำเดียวครับว่า เละ กิจกรรมจะเริ่มจากการแต่งหน้าโดยช่างแต่งหน้ามือสมัครเล่น เห็นแล้วกลับไปเล่นวอลเลย์บอลแบบเดิมดีกว่า แค่แต่งหน้าและเต้นอย่างเดียวมันไม่พอ รับน้องทั้งทีโลกต้องรู้ รุ่นพี่เลยจัดการพาน้องใหม่ลงไปทัวร์ที่ห้างสรรพสินค้า ข้างโรงแรมที่พัก พร้อมทำภารกิจพิชิตรัก ขอแต่งงานกับผู้คนที่ผ่านมา

ทั้งหมดนี้อยากให้น้องใหม่สารต่อธรรมเนียมปฏิบัติทัพวอลเลย์บอลไทย
คือเคารพรุ่นพี่เป็นนักกีฬาที่ดีของโค้ช
อุทิศตนให้เป็นประโยชน์เพื่อความรุ่งโรศของทีมชาติไทย
อาจจะยังมีความห่างระหว่างพี่กับน้องอยู่
ก็จะมีกิจกรรมนี้เพื่อที่จะใกล้ชิดกัน
แล้วก็รวมถึงทีมหญิงกับทีมชายที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ก็จะเน้นในเรื่องของการกล้าแสดงออก
การทำงานเป็นกลุ่มนะคะ
จริงเราก็หยอกเบาใช่ไหมน้อง

ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น้องอาจจะบ่น
แต่พี่แต่ต่อไปเขาก็จะต้องโตขึ้นมา
แล้วก็เป็นขนบธรรมเนียมที่ทำกันต่อไปมันก็จะ
แต่เขาจะรู้ว่าหลังจากนี้มันจะทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น
แล้วก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน

ก็ไม่ลืมที่จะสืบสารวัฒนธรรมไทย
จัดพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือปิดท้าย
หวังว่าซีเกมครั้งนี้ทั้งทีมชายและทีมหญิง
จะคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ